มีสองเหตุที่เราจะนำเสนอกัน
แต่เหตุแรกมีคลิปจากกล้องหน้ารถ
สำหรับใครที่จะข้ามทางรถไฟนะฮะ
ไปดูคลิปนี้กันพร้อมกันเลยฮะ

ทางฝั่งตรงข้ามกับรถที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย

รถคันนี้ไปเลนของเขาปกตินั่นแหละครับ

เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์มา
เพื่อจะข้ามทางรถไฟ

เครื่องกั้นของเขาเป็นลักษณะ
ที่ไม่ค่อยเหมือนเครื่องกั้นทางรถไฟที่อื่นนะครับ
ทำให้ผู้หญิงคนนั้นนะครับเขาได้รับอุบัติเหตุ
เพราะว่าเหมือนศีรษะไปเกี่ยวกับเครื่องกั้น
จนทำให้รถจักรยานยนต์ล้ม
แต่โชคดีที่รถที่มีกล้องหน้ารถเขาเบรกทัน

จังหวะอุบัติเหตุนะครับก็เลยเอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์ในการข้ามทางรถไฟนะฮะ
ใช่ค่ะจุดนี้เนี่ยบริเวณทางรถไฟก่อนเข้าเมืองปราจีนบุรีนะ
เขาบอกว่าเกิดเหตุขึ้นบ่อยครั้ง

อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นช่วงดึกเมื่อคืนนี้
พ่วงสิบแปดล้อขนเหล็กม้วน
พุ่งชนเหล็กกั้นขอบทาง

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายเจ็ดฝั่งขาเข้า
กรุงเทพมหานครในอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยก็ต้องใช้อุปกรณ์ตัดทาง
เพื่อช่วยชีวิตนายบุญลือเป้าทองอายุ ยี่สิบหก ปี

ที่ติดอยู่ภายในรถนะครับ
ได้รับบาดเจ็บสาหัส แล้วก็สภาพลำตัวหักพบ อยู่ในซากรถ
ใช้เวลาประมาณสิบนาทีจึงนำร่างออกมาได้
แต่ครู่เดียวนายบุญลือก็เสียชีวิตครับ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่านายบุญลือโชเฟอร์น่าจะหลับใน
และเหล็กม้วนที่บรรทุกมามันมีน้ำหนักมาก
รถจึงเสียหลักฉลับไปพุ่งชนขอบทาง
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตดังกล่าวนะครับ